เกี่ยวกับเรื่องของฝนตกหนักเหมือนกัน
ทำให้รถทัวร์เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ตกร่องกลางถนนพลิกตะแคงเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือ
เพราะในรถทัวร์มีคนที่ได้รับบาดเจ็บถึงสี่สิบกว่าราย
และเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตด้วยหนึ่งรายนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นอุบัติเหตุใหญ่
ที่เกิดขึ้นที่มหาสารคามนะครับ

บริเวณจุดกลับรถบ้านหนองฮี
ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์
ตอนลำพังชูห้วยลำเตาที่ตำบลประหลาน
อำเภอพยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือครับ
พบรถทัวร์โดยสารของบริษัทไทยศรีรามอุบลราชธานีกรุงเทพ
เลขข้างตัวรถนะฮะ เก้าสามหนึ่งสอง ทะเบียนรถ หนึ่งห้า ห้าเก้าสองหนึ่ง กรุงเทพมหานคร

เพราะว่าเกิดเหตุชนเสาไฟส่องสว่าง
ก่อนจะเสียหลักตกร่องกลางถนนสภาพพลิกตะแคงนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามเร่งนำอุปกรณ์ตัดทาง
ช่วยคนในรถทัวร์ที่ติดค้างอยู่ภายในรถออกมานะครับ
เรื่องต้นที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย
ก็คือนางสาวอุมาพรคำพาพันธ์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดยะโสธรนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งนำผู้บาดเจ็บทั้งหมด

ก็คือโรงพยาบาลพยักษ์ของมหาสารคาม ยี่สิบ ราย
โรงพยาบาลปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด สิบ รายนะครับ
โรงพยาบาลเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดอีกแปดราย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาล

โดยพนักงานสอบสวนนะฮะร้อยตำรวจเอกพิชัยสุขติ
ได้เปิดเผยนะครับว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทัวร์โดยสารคันดังกล่าวออกจากต้นทาง
ก็คืออุบลราชธานีปลายทางจะพุ่งเป้าไปที่กรุงเทพมนครนะครับ
โดยมีนายพิเชษสุวรรณเป็นคนขับ
ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนั้นบริเวณนี้นะฮะมีฝนตกหนัก
ทำให้คนขับไม่สามารถควบคุมรถทัวร์ได้
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะฮะทางคนขับก็ได้ยืนรอมอบตัวกับทางตำรวจนะครับ

ส่วนการดูแลชดเชยเยียวยาผู้โดยสารที่รับบาดเจ็บนั้นนะฮะ
ทางเจ้าของบริษัททัวร์ได้ติดต่อเข้ามาแสดงเจตจำนง

โดยจะดูแลค่ารักษาพยาบาลและก็เยียวยาเบื้องต้น
ซึ่งทางรถทัวร์เองก็ได้ทำประกันภัยเอาไว้ด้วยนะฮะ